ตะเหมือนเดิม สวัสดีครับ บอยครับ
ก็ยังอยู่กับผมและบอยเหมือนเดิมเนาะอ่าครับ
น่าจะเดายากอยู่นะครับ เดายาก
เดายากเอาจริงๆพี่ถ้าเกิดบอยไม่บอกพี่ก็เดาไม่ถูก
ก็วันนี้เรื่องราวเกี่ยวกับอะไรพี่บอย
เป็นทีมที่คิดถึงมากทีมหนึ่ง

ตอนนี้เล่นอยู่ลีกลีกหนึ่งหรือลีกสองนะ

ก็ถ้าเกิดเล่นดีๆก็ยังมีโอกาส

แต่ ผลงานไม่ดี
ผลงานไม่ดีเนี่ยคือเล่นไม่ค่อยเก่ง
แล้วก็ฟอร์มก็ไม่ค่อยดีโดนปลดก่อน

แนวแบบคุมทีมแบบฟุตบอลเมเนเจอร์มากกว่าเล่นเอง

เดี๋ยว เดี๋ยวรอให้แบบมัน มันเริ่มแบบ

ถ้าถ้าใครตามอยู่อันนี้

แต่ก็ใกล้ใกล้เคียงก็คือเอ่อ

ล็อตเก้าเริ่มออกมาเยอะขึ้นแล้ว

พอจับต้องได้บ้างแล้วนะ ถ้าใคร ถ้าใครอยากได้ อยากได้เร็วก็ไปลองดูได้
ราคาไม่ได้แรงเหมือนช่วงที่ผ่านมาสัก สองสาม เดือนที่ แพงมาก อือฮึ
เผื่อใคร เผื่อใครอยากไปลองเล่นว่ากันไป
ทีมหนึ่งของฟุตบอลอังกฤษเลยก็ว่าได้นะครับ
ก็อายุปัจจุบันก็๑๔๖ปีครับ

ในในช่วงปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด ครับ
ก็หลักร้อยสามสิบเอ็ดปีเหมือนกันใช่ครับ
เป็นเป็นสนามที่แบบโบราณแล้วก็ไม่ใช่แค่โบราณสิต้องเรียกว่าแบบเป็น
เป็นเป็นเป็น สิ่งที่อยู่คู่กับสโมสรมาอย่างยาวนานนะครับ อืม
ถ้าให้เทียบแล้วแต่ก็ แต่ก็ความสำเร็จก็อาจจะไม่ได้
ไม่ไม่สามารถทัดเทียมกันได้แต่ก็ก็ถือว่าเคยเป็นทีมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอ่า

อ่า เรา พูดไปแล้ว อี พี ที่แล้วเนาะ สามจุดห้า ล้านปอนด์เนี่ย นะครับใช่
ก็คือแชมป์พรีเมียร์ลีก นะครับ อืม
หลังจากนั้นทีมไม่ได้ต่อยอดความสำเร็จ
ข่าวจะซื้อจะดึงซีดานดึงซีดานมาสนามซ้อมแล้ว
คือผม ผมผมไปลองลองหาจากหลายที่แล้วก็พบว่าอืม
อ่าทะลุทะลวง ไปหมด แล้วเรื่องพวกนั้นเก็บ เรื่อง
ใช่ แต่ว่า อันนี้เราจะเล่าเรื่องที่ใหม่กว่านั้นนิดหน่อย นะครับ อืมอา
ในช่วงพฤศจิกายนปีสองพันสิบนะครับ
ก็ การเข้ามาของกลุ่มเบนกี้ก็
คือหรือหรือที่เรารู้จักก็คือกลุ่มเวนกี้เนี่ยเวนกี้
ขายไก่ครับชื่อดังของของโลกเลยครับ
ก็ การเข้ามาของเวนกี้ไม่นานนะครับ
ก็ตกชั้นตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้ครับ

แล้วก็จริงแบ็คเบิร์นไม่ใช่แค่ตกชั้นไป
มีหลายช่วงที่ตกไปถึง

ลีกวันใช่ครับใช่ครับ
แต่ก็ ก็ยังดีก็คือว่า

จริงถ้าให้สาธยายแบบชัดเจนที่ง่ายที่สุดก็คือ
เขาไม่ได้เข้าใจฟุตบอลเลย

มูลค่าของบริษัทพวกเขาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ
นะฮะ เหมือนที่เล่าเมื่อกี้คือมีธุรกิจไก่นะฮะมีธุรกิจยา
ทั้งสำหรับ สัตว์แล้วก็มนุษย์ อืม
แล้วก็มีอีกสาขาหนึ่งก็คือฟุตบอล
แต่ว่าฟุตบอลล้มเหลวนะครับ
เป็นเรื่องที่ไม่ต้องเป็นหมอดู

เพราะว่า หลังจากเข้ามาเทคโอเวอร์ได้เพียงประมาณหนึ่งเดือนเสร็จๆนะครับ
ออกจากทีมในวันที่สิบสามธันวาคม

ในเรื่องของการการคุมทีม

แล้วก็ประสบการณ์ยังไม่เยอะ
แต่โอเคในโลกของ ฟุตบอลมันก็มีหลายๆครั้งครับที่ อืม
คนที่ประสบการณ์น้อยก็ประสบความสำเร็จได้ก็มี
แต่ก็คุมได้แค่เจ็ดเกมครับ
สุดท้ายก็ ถูกไล่ออก

ตัวเองก็เคยมาคุมสั้นนะครับ

การรักษาขุมกำลังของทีมก็ไม่ดีครับ

นักเตะหลักหลายคนก็ ก็ถูกทยอยขายออกไปจากทีมฮะ คือ
เซ็นเตอร์แบ็คดาวรุ่งที่ฝีเท้ากำลังขึ้นหม้อ
คริสโตเฟอร์ซัมบ้าซึ่งเป็นกองหลังตัวแกร่งอีกคนนึง
ก็ขายไปให้กับอัญชีทีมเศรษฐีจากรัสเซียในเวลานั้น อีกสิบสองล้านปอนด์ อืม
ตอนที่เทคโอเวอร์ครับทางกลุ่มเวนกี้เขาก็ประกาศตัวชัดเจนว่า
เดี๋ยวเราจะมีการดึงคนใหญ่คนโตโน่นนี่นั่นมา
สุดท้ายก็ ไม่ได้มา ไม่ได้มา
ผู้จัดการทีมคนที่จะมาแทนบิ๊กแซมก็มีการแบบพูดเลยว่า
เดียโก้มาราโดน่าจะมาสุดท้ายก็ ไม่มา
เหมือนเขาเหมือน เขาเข้ามา ปั่น มาปั่นหุ้นยังไงไม่รู้ว่ะ แล้วก็ได้ ชื่อสตีฟคีนก็

แต่ว่าก็ทดแทนไม่ได้ครับ

เรื่องของแผนงานการทำทีมก็เละเทะมั่วซั่วไปหมดเลยครับ

เวนกี้ไม่ได้เข้าใจฟุตบอลอะไรเลย
เขาก็เลยมีการไปว่าจ้างที่ปรึกษาด้านฟุตบอลครับ

ก็เลยสุดท้ายก็ ก็ถูกปล่อยออกไปอยู่ดีอะไรเงี้ย
ได้เล่นแค่ทีม สำรอง นะฮะ อืม

ยังมีอีกหนึ่งที่ปรึกษาอีกคนนึงที่กลุ่มเวนกี้ว่าจ้างเข้ามาครับ
เป็นอดีตนักฟุตบอล ผมไม่แน่ใจว่าเป็นทีมชาติมาเลเซียไหม
แต่แต่ก็คือเป็นนักฟุตบอล ของคนมาเลเซียนะฮะ
ก็ต้อง ทยอย ขายออกไปแบบขาดทุนอะไรเงี้ย มีการ มี อืม
มีการพูด อันนี้เป็นเป็นข่าวลือแล้วกันเนอะเรียกว่าข่าวลือแล้วกัน

คือประเด็นมันคือ เขาเขาเป็นนักบอลต่อให้บอยบอกจะเป็นทีมชาติมาเลยหรือเปล่าแต่เขา

คือในสนามว่าตกชั้นแล้วใช่ไหมครับ ห้องแต่งตัวก็มีการงงว่า
แชมปี้ซิงนี่มันคือใครวะทำไมมา วางท่าใหญ่โตในสนาม อืม
นอกสนามก็มีปัญหาครับเพราะว่าจอห์นวิลเลี่ยมซึ่งเป็นประธานสโมสรของแบล็คเบิร์น
แล้วก็อยู่มาตั้งแต่สมัยก่อนเลยอะ กับทอมฟินซึ่งเป็น เอ็ม ดี
กรรมการผู้จัดการของทีมเนี่ยก็ขอลาออกเพราะสภาพ ทีมอืม
เอ่อทางชับบี้ซิงก็แบบเฮ้ยดูอำนาจ
ก็ก้าวไก่ ไปไปมามาสุดท้ายก็คือสองคนที่เคยอยู่กับทีม
มานานก็ลาออก พอลาออกปุ๊บก็เลยเกิดการ เกิดการวัดพลังกัน
มีการแย่งชิงอำนาจกันอีกว่าแบบ ก็ก็ก็งงๆว่าแบบ คือเหมือนมัน ช่วงชิงความเป็นใหญ่ภายในทีมนะฮะ อืม นะครับ เออ อ่า
ก็กลายเป็นกลายเป็นแบบการเมืองซะเฉย
กลายเป็นการเมืองภายในสโมสร มันก็ยังไม่หมดอีกครับมันก็มีข่าวลือเหมือนกัน
แล้วก็เดินทางไป รับประทานอาหารที่ดีที่สุดในลอนดอนจำนวนมากหลายแห่ง ห้างดัง
ว่าตกลงแล้วเนี่ยมันมันมันเกิดอะไรขึ้นกับสโมสรทำไมถึง ใช้เงินกับอะไรอย่างนี้ ได้ยังไงวะอืม อืม อืม

ด้วยผลงานที่ย่ำแย่ตกชั้นไปใช่ไหมครับ
แล้วก็ข่าวพวกนี้มันก็รั่วไหลไปถึงแฟนบอลเขาก็มี
ผลงานการคุมทีมไม่ได้เรื่องใช่ไหมฮะ แล้วก็พอได้ข่าวมากขึ้นเรื่อยๆ
ครับ คราวนี้แฟนบอลก็เริ่มชูป้าย ขับไล่เวนกี้แล้ว อืม ก็ ไม่เอาแล้ว อืม
เรื่องมันก็ดำเนินต่อไปเรื่อยครับ
ด้วยสภาพอุณหภูมิที่ค่อนข้างตรงข้ามกับอังกฤษ
อังกฤษก็คือแบบสภาพ ตกเย็นจัดหนาว เมือง
ร้อนฉ่า ร้อนฉ่า แน่นอน ร้อน ฉ่าเลย
มันก็มีจุดที่แฟนบอลเริ่มเริ่มรู้สึกไม่พอใจในผู้บริหารของทีมมากขึ้น
สภาพทีมมันก็ มันก็ยิ่งยิ่งดิ่งลงครับ
เหมือนแบบเตรียมรอตกชั้นไปลีกวันเพิ่มเติมอีกอะไรอย่างเงี้ย
ก็เดินทางมาที่สนามอีวูดพาร์คก็
แฟนบอลก็ไม่พอใจครับก็เลยเอาหิมะครับปาใส่หน้าเลย ปาใส่เลย

โหดจัดมากครับแล้วก็พอพอปลาหิมะหลังจากครั้งนั้นครับ
ทางเจ้าของทีมของอินเดียที่เป็นเป็นเป็นคนอินเดีย

อีกเลย ไม่มาครับ โอ้โห
ก็ อืม มันก็ มันก็

คงคงไม่ ค่อยอยาก มาเท่าไหร่ครับโอ้ ใจคอ
แล้วก็เรื่องนี้ครับมันก็ผ่านมาเป็นหลายปีครับ
ในช่วง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงปลายปี สองพันสิบ

บิ๊กแซม ก็เล่าว่าครับ

เพราะว่าทีมกำลังไปได้ดี

สถาน ภาพการเงินของทีมก็พอใช้ได้อืม
แล้วก็ทีมก็ไม่ได้เป็นทีมที่หนีตกชั้น

ก็คือเป็นทีมกลางซึ่งสถานะค่อนข้างปลอดภัยในพรีเมียร์ลีกอะไรอย่างเงี้ยครับ
ทาง ทางการบริหารของของจอห์นวิลเลียมที่เป็นประธานสโมสรที่เล่าไปเมื่อกี้ครับ

เขาก็บริหารทั้งในและนอกสนามได้ดีครับ
จนกระทั่งบิ๊กแซมได้ข่าว

ตัวของบิ๊กแซมยอมรับครับว่าตัวเขาเนี่ยวิตกกังวลมาก
คือบิ๊กแซมเคยมีประสบการณ์แบบนี้มาแล้วครับ
มันจะส่งผลกับเขาอย่างแน่นอน
แล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงเพียงแต่ว่า มันเกิดขึ้นเร็วมาก
เพราะหลัง จากการ เทคโอเวอร์เพียงแค่เดือนเดียวก็บิ๊ก แซมก็โดนเด้งออกจาก เก้าอี้ใช่ โหดมาก อ่า โดนเด้ง เลยอ่า

จริงเรื่องการปลดบิ๊กแซมเนี่ยมันเป็นข่าวใหญ่ในอังกฤษมากในวันนั้น
เพราะว่ามันไม่สมเหตุสมผลเลย

มันไม่เหมือนกับกรณีของสตีฟบรูซกับนิวคาสเซิลในเวลานี้เนาะ
เพราะว่า สตีฟบูธผลงานการคุมทีมก็ไม่ดี อ่าอ่า
ไม่แน่ใจว่าลองซาฟคนไหนครับยิงไกลอะไรอย่างเงี้ย
มันมันก็มีแค่นี้ แล้วก็นั่นแหละครับ
เขาก็มีความเก่าเกมเขาก็รู้ เขาก็อยู่มานาน
เขาก็พอจะจับกลิ่นอะไรบางอย่างได้เขาก็รู้สึกว่า
แล้วก็นั่นแหละครับเป็นไปตามนั้น
ผมไม่แน่ใจว่าเขาเล่าในช่วงปีไหนนะครับแต่แต่ถ้าถ้าจำไม่ผิดเนี่ย
ผมอ่านบทสัมภาษณ์เนี่ยน่าจะเป็นช่วงต้นปี สองพันยี่

เหตุการณ์อ่าหมายถึงว่า สิบปีหลังจากเหตุการณ์นั้น ใช่ ใช่ใช่

แบบทุกคน ทุกคนตกใจทุกคนแพนิค แล้วงงกับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับสถานการณ์ของทีม
คือ สถานะมันมันทรงตัวอยู่แล้วครับ
คือสามารถพร้อมจะเป็นทีมตัวแสบให้กับทีมใหญ่ได้เสมออย่างเงี้ย
ก็คือการ ยื่นข้อเสนอสัญญาฉบับใหม่
แล้วก็ให้ เงินเพิ่มค่าเหนื่อยเพิ่มกับนักเตะ แต่ละคน อ่า อืม

แต่ก็ถ้าดูผลลัพธ์ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็จะทราบดีว่าไม่ได้ผล

มันมันมีเรื่องตลกนิดนึงพี่ตะคือว่า
การเอาเงินฟาดหัวเพื่อเพิ่มค่าเหนื่อยกับต่อสัญญาฉบับใหม่เนี่ย
มันมา พร้อมกับเรื่องของโฆษณาตัวหนึ่งอืม
เขาไป ถ่ายโฆษณา

ขายโฆษณากินไก่ ขายโฆษณากินไก่

มันเป็นการถ่ายโฆษณาที่ทรมานมาก
แต่ไก่ที่ต้องกินเผ็ดมาก
แล้วก็การถ่ายทำใช้เวลาประมาณ หกถึงเจ็ด ชั่วโมง
กว่าจะจบสิ้นกระบวนการอะไรอย่างเงี้ย อืม ในการกินไก่ เออ นะครับ ก็ แต่แต่ก็ต้องบอกว่าทางกลุ่มเวนกี้ ในการกินไก่
เขาก็ตาสว่างเหมือนกันนะครับเพราะว่า
หลังจากเหตุการณ์มารุมมาตุ้ม เละเทะของแบล็คเบิร์นผ่านไปสี่ปีครับก็ กลุ่มเบรนกี้

Sorry เสียใจต่อแฟนบอลถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ปี สองพันสิบ เป็นต้นมา
แล้วก็เสียใจที่ไม่สามารถที่จะ
ที่ไปที่ที่ที่ที่ไม่ไม่ไม่สามารถนำความสำเร็จมาสู่ทีมได้
จากการที่ก่อนเทคโอเวอร์บอกว่าจะมีการดึงนักเตะระดับโลกนู่นนี่นั่นมาสุดท้ายก็ไม่เกิดขึ้นใช่ไหมครับ
ก็ ก็ ขอแสดงความเสียใจที่ไม่สามารถ อืม อืม พาทีมมาสู่จุดที่ควรจะเป็นได้ นะครับ อ่า
การออกมาขออภัยเสียใจกับเหตุการณ์นั้นก็ทำให้สงครามเย็นระหว่างแฟนบอลกับเจ้าของทีมก็สงบลงไปพอสมควรนะครับ
ก็ กำลังอยู่ระหว่างการซ่อมแซมความสัมพันธ์ นะครับ
จุดที่ดีก็คือว่า แม้ว่า ในช่วงที่ผ่านมาทางกลุ่มเวนกี้จะบริหารงานผิดพลาดก็จริง
แต่ในช่วงของการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ตั้งแต่ สองพันสิบเก้า ฤดูกาล สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ ที่ ฟุตบอลยุติ อะจุดชั่วคราวในการลงสนามใช่ไหมครับ

ทุกทีมต้องเล่นในสนามปิดอะไรอย่างนี้

รายได้ที่จะเข้ามาสู่ทีมก็อาจจะมีแค่การขายผ่านช่องทางออนไลน์

อาจจะมีอาจจะมีค่าสปอนเซอร์เล็กๆน้อยๆถูกไหม ใช่
ใช่เพราะจริงทีมเล็กพวกนี้รายได้ต่อปีมันต่ำมาก
ต่ำค่า ถ่ายทอดสด ก็น้อยอยู่แล้ว แล้ว จะได้
เพราะไม่ ค่อยมี ข่าวอยู่แล้ว ใช่ครับในแชมเปี้ยนชิพ น้อยมากครับ
แล้วก็สปอนเซอร์บนหน้าอกเนี่ยถ้าสังเกตดีเนี่ยหลายทีมรับบริษัทพนันเพราะอะไร
ทำให้ ก็พออยู่รอดได้จากเงินของสปอนเซอร์รายปีที่เข้ามา เออ

เพื่อไม่ให้ ทีมที่ไม่เพื่อเพื่อไม่เพื่อเพื่อไม่ให้ทีมที่ อยู่ในสถานะที่แย่ไปกว่านี้ครับ อืม
โควิดแพร่ระบาดหนักเมื่อปีที่แล้ว
ก็มันก็เป็นเรื่องตลกร้ายครับเพราะว่า
จากจากเดิมที่เวนกี้เคยทำให้ทีมตกต่ำที่สุด

เป็นเจ้าของสโมสรทีมอื่นอาจจะทำไม่ได้อย่างเขาด้วยซ้ำ
ใช่ใช่ ก็อัดฉีดเงินเข้ามาค่อนข้างเยอะครับ
ผมจำตัวเลขเป๊ะไม่ได้แต่ก็ประมาณยี่สิบล้านปอนด์ อืม
ก็ช่วยอัดฉีดในช่วงโควิดฤดูกาล สองพันสิบ
หรือหลาย ทีม ที่ที่ประสบปัญหาเรื่องทางการเงิน ทีม อื่นๆ

แล้วก็ในเรื่องของการทำทีมฟุตบอลครับ

ซึ่งซึ่งเป็นผู้จัดการทีมมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด
ก็คุมทีมไปเรื่อยจนถึงตอนนี้ก็จะสี่ปีแล้วเนาะ
ก็คือทำงานของตัวเองไปเรื่อยโดยมีเป้าหมายสูงสุดก็คือ
การพาแบ็คเบิร์นโรเวอร์กลับขึ้นมาสู่พรีเมียร์ลีกให้ได้
ก็คืองานของ โทนี่โมเบลแล้วก็เวนกี้แล้วก็แบ็คเบิร์น
ครับ ก็แปลว่าจริงๆแล้วอะเอ่อกลุ่มทุนกลุ่มเนี้ยไม่ได้เข้าใจการทำฟุตบอลมาตั้งแต่แรกเลย

เข้ามาแล้วก็เรารู้สึกว่ามันมันมามาโดยที่ การจะเอาโรนัลดินโญ่เอาอะไรต่างๆมันดูเป็นการขายฝันไปหมดเลยอะ

แล้วถ้าว่ากันจริงๆคือ สภาพโรนัลดินโญ่ในปี สองพันสิบ ก็ไม่ได้ดีนะครับ
คือคือ จากวิธีการที่เห็นอะมันมันมันคือการที่แบบเหมือนคนรวยได้ของเล่นใหม่เลยอะ อืม

มันไม่ได้เหมือนกับการทำทีมจริงๆมันดูมันดูแบบทำไม่เป็นที่แท้ๆเลยอะ
แล้ว ก็มันเลยก็ เลย ไปเชื่อ คนผิดใช่ไหม แล้ว ก็ไป อืม

ใช่ ใช่ ไปเชื่อ คนผิดมันก็จะทำให้ทุกอย่างมันเป๋
มันก็เลยทำให้ พี่ว่านะทุกคนน่าจะแบบ ช่วงนั้นอะเราเรานึกถึงคำว่าโกลาหลที่ แซมบ้าพูดอะเนาะ

แต่ก็ยังดีที่ ยังดีที่เขาเริ่มเขาเริ่มปรับตัวเริ่มเข้าใจแล้วก็เริ่ม ไม่เข้าไปแทรกแสง
พี่ว่าเนี่ยเป็นเรื่องดีแหละส่วนจะ
จริงแล้วถ้าเขามีบัตเจ็ตขนาดนี้เขาสามารถ สามารถซื้อความสำเร็จในรูปแบบอื่นก็ยังได้

ให้ทุกอย่างมันกลับมา โดยความ sustain ของมันแหละ
ใช่ครับ อืมอืมอืมก็
ใช่ในเร็ววัน อืม เออเพราะว่า
เพราะว่ามันก็เป็นทีมที่ เอาจริงมันก็อยู่กับเราอะสมัยเราดูบอลมันก็
นะอย่างพี่อะชัดๆนะพี่
โอ้โหอยากเห็นมากเลยทีมนี้
เราก็อยากให้ อยากให้ทีมเหล่านี้กลับ
ก็ไม่ได้กลับขึ้นมาตลอดแต่ก็คือขึ้นมาป้วนเปี้ยนลงบ้างลงนะ
มันก็อยากให้เป็นอย่างนั้นอยากเห็นกันอยู่
ก็ ชนะสี่เสมอห้าแพ้สามนะครับ
มีสิบเจ็ดแต้ม อยู่อันดับที่เก้าครับ
ก็ถ้าเรื่องลุ้นแชมป์อาจจะยากหน่อย
รีบกลับขึ้นมาจะได้ เอ่อจะได้สักทีสักทีเราจะได้รอ กลับขึ้นมา

มันก็เป็นเรื่องของ เราจะใช้คำว่าอะไรดีวะ
มันดูเหมือนเหมือนเรื่องไม่เป็นการบริหารที่ไม่ถูกต้อง
เขาอาจจะบริหารไก่บริหารอะไรได้นะ
แต่ว่าเขา ฟุตบอลมันมีมันมีเขาเรียกอะไรเดี๋ยวมันมีวิธีการของมันอะ

ซึ่งเขาอาจจะคิดว่าการใช้เงินทำหรืออะไรต่างมันถูกต้องจริง
ถ้าเราเห็นเนี่ยนี่คือบทเรียนสำคัญของไม่ว่าเศรษฐี เอ่อเศรษฐีจากที่ไหนจะไปคุมทีมไหนเอ้ยจะไปจะไปซื้อทีมไหนเนี่ย
อาจจะต้องมาเรียนรู้บทเรียนเหล่านี้นะว่าการทำงาน ฟุตบอลจริงๆมันเป็นยังไง

ก็ลองดูนะ ว่า เออ อย่าให้เป็นอย่างนี้แล้วกัน อืม
ก็ยังวกกลับไปแซวกลุ่มทุนจากไทยนะ
ในวงการฟุตบอลอังกฤษตอนนี้ เราอาจจะไม่ได้เป็นทีมอันดับต้น
ต้น แต่ว่าก็ดูแล้วเป็นทีมที่ฝากผีฝากไข้ได้มีอนาคต
เมื่อวานก็เพิ่งอัดผีไป อ่าโอ้โห
จากวันที่เราอัดนะก็เมื่อวานเพิ่ง กดแมนยูไปสัก สี่สอง เสียคนเลยใช่
เซฟโซ ชา พี่ พี่ใช้คำว่าโซชาเต็มโซเชียลอะ หาทาง กลับ โอลด์แทรฟฟอร์ดไม่ ถูกเลย

นี่ไปแซวไปแซวเพื่อนอยู่เพื่อนเพื่อนเป็นเด็กผี

เพื่อนก็แบบเอ้ยเมื่อไหร่จะโดนปลดสักทีพี่
ก็เลยบอกว่าจำตอนมูได้ไหมล่ะเอาอีกสักรอบไหม

แล้วอันนี้อันนี้ไหนๆก็พูดถึงแมนยู

พี่บอยว่า ความเป็นไปได้ของซีดานถ้า
สมมุติว่าโซชาโดนปลดจริงๆมีความเป็นไปได้ไหม
ในมุมมองผมผมไม่เห็นด้วยกับการให้เอาซีดานมาคุมทีม เลย อืม
เพราะว่าผมว่าซีดานไม่ใช่กุญสือที่เก่งแท็กติกขนาดนั้น
จะต้องเป็นกุญสือที่เก่งแท็กติกเลย
ใครก็ไม่รู้แหละแต่แต่คือต้องเป็นแนวนั้นครับ
อันนี้แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมไม่เห็นด้วยเลย
เพราะว่ามันจะไม่ได้แก้ปัญหา
ที่ที่คุณผิดพลาด
เขาก็เลย ถอนตัวออกมาเพราะฉะนั้นผมไม่รู้นะว่ากุนซือที่เหมาะกับแมนยูแล้วเด็กผีต้องการอืม
จะไม่ได้แบบว่าโอเคนำนำหนึ่งศูนย์แล้วแบบช่วงท้ายเกมก็ อาจจะรักษาสกอร์แบบนั้นแหละ
ซึ่งผมก็นึกไม่ออกเหมือนกันว่าจะเป็นใคร

ไม่ดีหรอก แลมพาร์ดไม่รอดหรอก เอ
คือจริงมันต้องการผู้จัดการทีมที่ค่อนข้างต้อง
อย่าลืมว่า เขามีกองหน้าระดับบิ๊กเนม

ถ้าอันเช่ไม่ได้คุมเรอัลมาดริดอะ

แล้วก็อยากเห็นอันเช่คุมแมนยูด้วย
ว่าอันเช่ก็รับงานที่เรอัลมาดริดก็เป็นไปได้ยากครับที่จะไป ดึงเข้ามาคุมทีมอะไรเงี้ย
ก็ ยากครับ ยากยาก

ก็ลุ้นกันต่อไปว่า
พรีเมียร์ลีกหลังจากนี้จะเป็นยังไงเนาะ

พี่ว่าหลายๆคนอาจจะไม่รู้เรื่องนี้อาจจะไม่ได้อาจจะรู้บ้างแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ ลงไปใน ดีเทลอาจจะไม่ได้ติดตาม
ใช่มันเป็นมันมันค่อนข้างจะเป็นเรื่องที่ต้องศึกษาหาข้อมูลหน่อยถึงจะทราบ
ใช่ครับ หลักใหญ่ ใจความก็คือคิดถึงทีมนี้แล้วก็เลยไปหา ข้อมูลมานั่นเอง นะเราก็เลยเลือกอืม อืม
อี พี หน้าคือปกติเราจะมีธรรมเนียมให้ spoil แต่เรา spoil ไปแล้วเมื่อ อี พี ที่สิบ
ปีนี้ นะก็
เราจะเอามุมแง่มุมไหนมาเล่านะซึ่ง เอ่อเรื่องราวเขาก็เต็มหน้าฟีดมาอยู่สักพักแล้ว
ก็มาลุ้นกัน นะครับ
เหมือนเดิมวันเสาร์ช่วงประมาณบ่ายสองโมงตรงก่อนบอลเตะ นะ
ก็ติดตามกันได้ทางช่องทางของไทยรัฐออนไลน์นะ
ที่คุณใช้อยู่ที่สะดวกช่องทางไหนก็ฟังช่องทางนั้น นะครับผมก็
ยังไงวันนี้ก็น่าจะต้องร่ำลากันไปเพียงเท่านี้ก่อน
วันนี้ก็ลำลาไปก่อนสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ Extra Time Podcast เพราะเรื่องราวของโลกฟุตบอล
ไม่ได้จบภายใน เก้าสิบ นาที